การแข่งขันฟุตซอลหญิงในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยหรือว่าสุรนารีเกมที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรพลิกล็อกด้วยการเอาชนะอาแบกแชมป์เก่าได้ในรอบแรก
อะไรคือแรงบันดาลใจของพวกเธอนะครับ ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงศ์ทองดีครับ
การฝึกซ้อมบนสภาพพื้นคอนกรีตสนามบาสของทีมฟุตซอลหญิงมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรกลุ่มนี้
ถือเป็นสิ่งที่พวกเธอนั้นคุ้นชินเป็นอย่างดี ซึ่งทุกคนนั้นหวังว่าจะประสบความสำเร็จในการแข่งขันครั้งนี้ให้ได้
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาปัญญาในฐานะผู้ฝึกสอนเผยถึงความมุ่งมั่นของเด็กชุดนี้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง
เป้าหมายคือการคว้าเหรียญรางวัลเพื่อแลกกับทุนการศึกษาเนื่องจากส่วนใหญ่ฐานะทางบ้านนั้นยากจน
งบประมาณก็ ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ ระดับมหาลัยเนี่ยก็ สี่เทอมเหรียญเงินสามเทอมเหรียญทองแดงสองเทอม
นั้นความมุ่งมั่นตรงนี้จะทำให้เด็กเนี่ยกระตือรือร้นที่จะซ้อม เขาก็รวมตัวกันมาเรียนที่นี่
พอเขารู้ว่ามีทุน เขาก็ ความท้าทายของเขาว่าถ้าเขาได้รางวัลเนี่ยเขาก็จะแบ่งเบาภาระที่บ้านด้วยอะไรเงี้ย
เป็นนักเรียนทุนค่ะ มหาลัยดูแลอะไร ก็คือเรียนฟรีค่ะ ทางมหาลัยจ่ายค่าเทอมให้ แล้วก็มีทุนการศึกษาเป็นทุนทุนต่อเนื่องค่ะ ให้ปีละสองหมื่น
แค่ว่าเข้ารอบสี่ทีมก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ขอให้ได้แค่มีเหรียญกลับไปกำแพงเพชร
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจะได้เข้าไปถึงรอบชิง หรือว่าจะได้เป็นแชมป์อะไรก็ถือว่าเป็นโบนัสของชีวิตอะค่ะ
ขณะที่ณัฐมนต์อาจกล้าหรือแอมกัปตันทีมวัย ยี่สิบ ปี ผู้ที่หันหลังให้กับการเล่นฟุตบอลสนามใหญ่ เพราะความหลงไหลในมนต์เสน่ห์ของเกมโต๊ะเล็ก แม้เจ้าตัวจะเคยก้าวไปติดทีมชาติไทยชุด ยู สิบสี่ ปีหญิงมาแล้วก็ตาม แอมยอม
รับว่ารู้สึกมีความสุขและสนุกทุกครั้งที่มีโอกาสได้เล่นฟุตซอล
บอลมันจะเป็นเกมที่สนามใหญ่กว่าค่ะพื้นที่เล่นมันจะมากกว่าใช่ไหมคะ
แล้วก็มันมีเวลาพักเวลาหายใจเวลาคิดเกมค่ะก็จะเล่นง่ายกว่าฟุตซอล
แต่ว่าฟุตซอลเนี่ยจะเป็นเกมที่ไวและก็สนุก
ระยะเวลาที่ซ้อมมาก็คือหกเดือนเต็มเนี่ยเราก็มุ่งมั่นแล้วก็ คาดหวังว่า
จะทำทีมเนี่ยให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือเข้ารอบสี่ทีมหรือว่ามากกว่านั้น
ก็คือทำให้ทีมของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในการได้แชมป์ในรายการนี้ได้ให้ได้
ดูจากความมุ่งมั่นของพวกเธอแล้วนะครับคงไม่ใช่เรื่องยากในการที่จะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ครับ
ซึ่งหวังว่าทุกคนจะสามารถนำแชมป์กลับไปฝากสถาบันได้ครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน